คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการพนันนะครับ

ไฟไหม้ก็ยังเหลือที่ดิน

แล้วบ้านนี้ขอร้องเถอะเธอเลิกเถอะการพ
นอะ บอกว่าให้เลิกเล่นพนัน เธอเข้าใจไหม แล้วมึงจะให้กูเลิกเล่นยังไง ไหนคำว่าเลิกเล่นน่ะ มันพิสูจน์ได้ไหม ว่าเลิกเล่นน่ะ ฮะ มันบังคับอะไรก็ได้อะ มึงบังคับให้กูออกจากงานเนี่ยมึงบังคับได้ ก็คือ

กับเขาถูกไหม เออ แล้วอนาคตของ ใช่มันก็ยังเล่นอยู่ จบ ก็บอกไปตั้งนานแล้ว

เอมีลูก เอมีลูกเอเข้าใจไหม ลูกก็ดูแลกันไปสิเนี่ย

เหตุผล ฟังดูเป็นยังไงนะ นี่แหละ

พนันเข้าสิงไปแล้วคุณผู้ชม
ตอนของคลิปนี้เมียพยายามขอร้องให้ผัวเลิกเล่นพนัน
เพราะเงินใช้จ่ายในบ้านไม่มีแล้ว
แล้วหนี้สินเนี่ยก็เป็นแสนนะ

เดี๋ยวโบนัสออกก็ค่อยเอามาจ่าย
ส่วนค่าใช้จ่ายของลูกเนี่ยเธอเธอต้องไปลดสิ
ค่ะนะถ้าลูกไม่มีเงินเรียนพิเศษก็ไม่ต้องไปส่งให้เรียน
เฮ้ยเหรอโอ้โหเหตุผลเขาพิษดารมากครับ
หนี้สินทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโบนัสออกค่อยจ่าย
แล้วถ้าเรียนพิเศษมันไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปเรียน
โอ้โห คือจะหาเหตุผลที่จะเล่นพนันต่อนะดอม
คือเห็นว่าพนันสำคัญกว่าการเรียนของลูก
ความรับผิดชอบต่อพนันเป็นเลิศมาก
ความรับผิดชอบต่อลูกเป็นศูนย์
ปัญหาสะสมมาเรื่อยโอ้โหเมื่อกี้เมียขึ้นเสียงแบบ
เสียงเขียวเลยนะโอ้โหเสียวจะเกิดอะไรขึ้น
นะระหว่างที่ลากกระเป๋าออกจากบ้านนะ

แล้วยังปลารองเท้าปลาเข้าของใส่เมียเป็นการสั่งลาอีกครับ
เลิกเถอะเลิกเถอะ นี่ฮะ โอ้โห

เธอบอกว่าอยู่กินกับผู้ชายคนนี้มาสิบแปดปีตั้งแต่สมัยเรียน

เออความรักก็ไม่เท่าไหร่
สิ่งที่มันทำร้ายเราคือความผูกพัน นี่ไง
นี่ นี่แหละครับจนแต่งงานมีลูกด้วยกัน นี่ไง
ทั้งคู่เริ่มจากศูนย์ช่วยกันเก็บเงินสร้างบ้านสร้างครอบครัว
มีบ้านมีรถแต่สองปีที่ผ่านมาผีพนันมันมาครับ
พนันอะไรผีพนันออนไลน์
แค่นิ้วสะกิดชีวิตเปลี่ยน

คลิกเดียวคลิกเดียวเงินหายได้เลย
นี่แหละครับตอนแรกเล่นครั้งละยี่สิบ สามสิบ
หลังจากนั้นก็เล่นจนจนไม่ได้บวกจนลบหลักแสน

เอาไปเล่นพนันอีกครับ
จุดแตกหักคือ ผมว่าปุ้ยรับไม่ได้

เอากระปุกออมสินของลูกสาว ไป โอ้ รับไม่ ได้
เอากระปุกออมสินของลูกสาวไป
แล้วเงินที่จะโอนเป็นค่าขนมของลูกก็เอาไปเล่นพนันปุ้ย
ทำกับเราได้นะแต่อย่าทำกับ ลูกโอ้โหนี่
หัวอกเมียและแม่ครับลองฟังเขาเล่าหน่อย ค่ะ
เราสองคนนะคะก็คือมาแต่กระเป๋าใบหนึ่งนะคะ

ไม่มีสมบัติพ่อแม่มาให้นะคะ ค่ะ
จนปัจจุบันนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเกิดจากการพนัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ทำให้ครอบครัวเราสองคนคือแยกทางกัน
วันวันนี้มันสายไปแล้วนะ

เพื่อให้โอกาสทั้งสองฝ่ายชี้แจงทีมข่าวโทรศัพท์

แต่ไม่ได้สร้างหนี้สร้างสินแบบที่เมียบอกนะ

แต่เป็นเงินที่เขาเก็บไว้ให้ลูกสาว

ต้องฟัง หากจะเอาไปใช้ก็คงไม่เสียหาย

ไม่รู้จะพูดอะไรต่อครับจบข่าวนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชม
คุณสร้างครอบครัวมากับมือแล้วคุณทำลายกับมือ
แล้ววันหนึ่งคุณอย่ามาบอกว่ามันสายไปแล้วนะ